มาดูกันต่อคุณผู้ชมนะคะกับเรื่องราวกรณีดราม่าซึ่งร้อนแรงมากในโลกโซเชียลค่ะ
จากกรณีที่ชาวเน็ตนะคะทวงถามเงินบริจาคนะคะจากไลฟ์โค้ชชื่อดังค่ะ
คุณชรนะคะบุรณฮีรันค่ะ
จึงทำให้มีเว็บหนึ่งนะคะมาจัดอันดับนะคะว่าช่วงที่เกิดวิกฤตไฟไหม้ป่าที่เชียงใหม่เนี่ยแล้วก็มีการระบาดโควิด
มีคนดังคนบันเทิงคนไหนบ้างที่ออกมาไลฟ์เปิดบัญชีระดมทุนขอความช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งก็มีชื่อของเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งค่ะพี่ก๊อตจักรพันธ์ของเราคุณผู้ชมนะคะติดโผด้วย
ซึ่งเจ้าตัวก็รีบออกมาเคลียร์เป็นการด่วนนะคะ พร้อมอธิบายแบบร่ายยาวนะคะ เป็นไลฟ์สดค่ะคุณผู้ชมบอกว่าการไลฟ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะ คือการไลฟ์ชวนคนไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆนะคะเจ็ดมูลนิธิ
เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันโควิดในช่วงเวลานั้นเป็นการบริจาคเข้าบัญชีธนาคารของมูลนิธินะคะทั้ง๗มูลนิธิโดยตรงเลยแล้วเงินเจ็ดแสนที่ผมบริจาคเป็นเงินส่วนตัวของของพี่ก๊อตเองนะที่ตั้งใจทำเพื่อสังคมเป็นประจำอยู่แล้วในชีวิตของผมไม่เคยเปิดบัญชีส่วนตัวนะคะเพื่อขอ
พี่ก๊อตบอกว่าไม่เกี่ยวข้องใดนะคะโดยผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะก็เผยกับทีมข่าวบันทึงไทยรัฐว่าที่นักร้องลูกทุ่งออกมาโพสต์เพราะไม่อยากให้คนเข้าใจผิดและนำชื่อไปแอบอ้างเพราะพี่ก๊อตไม่เคยชวนให้คนบริจาคเข้าบัญชีตัวเองเลยและตัวพี่เขาเองก็ร่วมบริจาคไป๗มูลน
ละ หนึ่งแสน บาทในช่วงนั้นเช่นกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เพจดังกล่าวก็ได้ลบภาพนั้นออกไปแล้วนะคะซึ่งพี่ก๊อตเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันไปนะคะก็ถือว่าเคลียร์กันไปเพราะตอนนี้โอ้โหดราม่ามันเยอะจริงๆน้อง ใบตองอืม ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ แล้วเรื่องการรับเงินบริจาคอะไรแบบนี้คุณผู้ ชมก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันสำหรับประเด็นดราม่านะคะ ค่ะ